มันก็ต้องจบด้วยการตีกันใช่ไหมปุ้ย

ตีกันเละฮะ

นักเลงดงบาครับนักเลง
ดีใจว่าสั่นทุเจ้ามวนบ่ตีกันบ่พากัน
อีกคู่นึงครับอีกคู่นึง เออนี่อีกคู่นึง เออมาอีกคู่นึง คู่นึง
หยุด
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปวิดีโอครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มเขม่นกันนะฮะ

ชุนละมุนต่างคนต่างเมาอะนะฮะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็นะครับ
กลัวจะโดนลูกหลงนะครับแต่ก็มีบางส่วนนะเข้าไปห้าม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ลานคอนกรีตนะครับ
ติดกับสาราอเนกประสงค์ของบ้านดงบังหมู่สามตะบนหนองคู

นี่ฮะตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุที่เห็นไปในคลิป
ก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้นะครับมีขวดเครื่องดื่มวางอยู่กระจัดกระจายครับ
นายกงโสมอดกั้นท่านเป็นอปพลอบตหนองคูนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่ามันเป็นงานบ้างไฟคุณนักข่าว
ที่บ้านโดงบังเนี่ยจัดขึ้นจริงวันสุดท้ายแล้วล่ะ
วันสุดท้ายก็มีหมอลำมาแสดง
ช่วงเกิดเหตุในเวลาสักสี่โมงเย็นได้จะเลิกแล้วจะเลิกอยู่แล้วเชียว
จู่นะครับวัยรุ่นต่างถิ่นมากันสามสี่คน
เข้ามาร่วมงานบ้างไฟแหละแล้วมาพูดว่าไงรู้ไหมดอม

ถามเจ้าถิ่นว่าเจ้าถิ่นเขาอยู่ไหน
เจ้าถิ่นไม่พอใจนะครับจึงเกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้น
ทำให้วัยรุ่นต่างถิ่นนะฮะศีรษะแตก
แต่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลหรอกนะกระทั่งงานเลิก

แล้วก็ให้คู่กรณีแยกย้ายกันกลับบ้านไป

นะครับท่านนายกอบตหนองคูเนี่ยระบุบอกว่า
เรื่องต้นเนี่ยยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะ
เดี๋ยวนะฮะใช้รัฐศาสตร์ก่อน
ทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ยกันสินะครับที่บ้านตำบล
ที่บ้านกำนันตะบนหนองคูเนี่ยมาใช้รัฐศาสตร์ก่อนสิ
เดี๋ยวถ้าใช้รัฐศาสตร์แล้วตกลงกันไม่ได้
ก็จะใช้นิติศาสตร์จะแจ้งความต่อไปครับโอ้

ที่ยะโสนะเวลาไปมีคนถามเจ้าคนใสเนี่ย

จะเอาข้นหรือใสจะเอาข้นใสนี่